พาคุณผู้ชมไปร่วมยินดีกับสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวีกันหน่อย
เมื่อวานนี้ดิฉันไปเองเลยกับงานประกาศผล
ผู้ที่ผ่านเข้ารอบรางวัลนาตราชครั้งที่สิบ
ซึ่งรางวัลนาตราชเป็นรางวัลที่มอบให้กับบุคคลในแวดวงวิทยุและโทรทัศน์ค่ะ
จัดขึ้นโดยสมาพันธ์สมาคมวิชาชีพวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์
ครั้งนี้เป็นผลงานจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะถูกเสนอชื่อเข้าชิง สามสิบเจ็ด รางวัลค่ะ
ไทยรัฐทีวีของเราค่ะถูกเสนอชื่อเข้าชิงทั้งหมดเจ็ดรางวัลนะคะ
แก่รายการไทยรัฐนิวส์โชว์ค่ะเข้าชิงรางวัลรายการข่าวยอดเยี่ยม
รายการตลอดข่าวเช้านี้เข้าชิงรางวัลรายการเล่าข่าวยอดเยี่ยมค่ะ
รายการถามตรงกับจอมขวัญเข้าชิงรายการฮาร์ดทอล์กยอดเยี่ยม
ส่วนผู้ประกาศของเราก็ผ่านเข้ารอบดังเช่นทุกปี
ปีนี้ค่ะคุณเขมสอนหนูขาวและคุณภาคภูมิพันธ์สถิตย์นะคะ
สองผู้ประกาศจากรายการไทยรัฐนิวส์โชว์ค่ะเข้าชิงรางวัลผู้ประกาศข่าวชายและหญิงยอดเยี่ยมค่ะ
และนอกจากนี้นะคะเรายังมีสกรูปข่าวภัยร้ายจากพาราควอต
แล้วก็สกรูปข่าวความหวังคนหลังกำแพงคุกค่ะเข้าชิงรางวัลสกรูปข่าวยอดเยี่ยม
แล้วก็รายการเกมต่อชีวิตนะคะเข้าชิงรางวัลเกมโชว์ยอดเยี่ยมอีกด้วยค่ะ
ส่วนผลรางวัลทางด้านละครนะคะแน่นอนว่าละครฮิตหลายเรื่องค่ะ
ก็พาเรทกันเข้าชิงกันเพียบเลยแน่นอนยืนหนึ่งมาเลย
บุภเพสันนิวาสเมียสองพันสิบแปดเลือดข้นคนจางแล้วก็สายโลหิตค่ะ
วนไปวนมาอยู่สามสี่เรื่องนี้นะคุณผู้ชม
เมื่อวานนี้ที่ฉันฟังเข้ารอบแล้วเข้ารอบอีกนะฮะ
ส่วนนักแสดงนำแล้วก็นักแสดงสมทบก็น่าลุ้นอยู่หลายคนเหมือนกันนะคะ
ฝ่ายชายก็มาเหมือนกันค่ะหนุ่มโป๊ปธนวัฒน์นะคะ
พี่แท่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะผู้ประกาศข่าวสาวสวยนั่นแหละ
แล้วก็ส่วนฝ่ายหญิงนะคะฝ่ายชายอ๋อมีพี่แท่งมีพี่เวียด้วย
แล้วก็ฝ่ายหญิงมีบีน้ำทิพย์พี่แหม่มคัทริยานะคะ
จากบทนี่เลือดข้นคนจางเฮงซวย จริงเขาพูดมาในบทนะ
แล้วก็มีพี่เบลล่ารานีก็โดดเด่นยืนหนึ่งกับทุกคน
ถ้าให้เลือกเลือกไม่ถูกจริงเพราะว่าบทบาทเข้มข้นกันทุกคนนะคะ
ดิฉันแล้วก็คุณสืบสกุลไปร่วมงานมา
ได้รู้นะว่าใครจะได้ชนะไปในแต่ละสาขาที่พูดไปเนี่ย
กรกฎาคมอดใจรอกันนิดนึงให้คณะกรรมการได้ทำงานกันหน่อย
ได้ต้องใช้แบบสกิลการปวดหัวกันแน่นอน
เพราะว่าไม่รู้จะเลือกเรื่องไหนเลือกให้ใครดีให้แบบเพราะมันเหมาะสมทุกคน
กระแสแรงทุกเรื่องเลยนะคะก็เป็นกำลังใจให้นะคะ
เตรียมรับรางวัลกันเลยละกันนะจ๊ะ